มาต่อกันที่นักร้องสาวเสียงพินพี่จินตราภูลลาภของเรานะคะ
หลังจากเสร็จสิ้นงานศพคุณแม่ที่จังหวัดร้อยเอ็ด

นั่นน่ะสิแต่มีสามสี่ก็คือพี่อาร์มและพี่นิวด้วย
ซึ่งเมื่อเช้านี้พี่จินมารายการตลอดข่าว
เผยความรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยยังคิดถึงแม่ทุกวัน
เพราะตัวติดกันมาตลอดสามสิบสี่สิบปี
ล่าสุดไม่รู้ว่าด้วยผลบุญความกระตันอยู่หรืออย่างไรนะคะ
เจ้าตัวได้รับข่าวดีว่าลูกค้าขอตอบพรีเซนเตอร์
ผลงานเพลงซิงเกิ้ลใหม่รอปภก็กลับมาฮิตอีกครั้งด้วยค่ะ
แต่ทุกครั้งที่หนูมาทำงานหนูก็จะบอกว่าแม่เอ้ย
เฮาไปร้องเพลงกันเนาะอีหยังสิแม่เพิ่นก็มักร้องเพลง

พอแม่หนูจากไปแม่ก็จะนำแต่สิ่งดีมาให้หนู
หนูมีรับพรีเซนเตอร์ทางทีมงานเปปซี่บอกว่าขอต่อสัญญาไปอีก

หนูบอกเฮ้ยแม่แบบแม่เอาโชคให้หนูตั้งแต่มือแรกจนว่ามือจากไป
เพลงรอปภจากที่หนูเหมือนกระแสมาตอนแรกแล้วหนูก็หายไปงานแม่
ใช่ค่ะหนูมาอีกก็แฟนเพลงก็ตอบรับดี เพลงรปภเนี่ยปล่อยมาไม่ถึงเดือน